วันนี้วันหยุดนะฮะไม่ทราบว่าทั้งสองท่านชอบทานไอศครีมหรือเปล่า
ชอบค่ะยิ่งอากาศร้อนนะได้กินเย็นสบายใจ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับผู้ผลิตไอศครีมที่เขาผลิตส่งขายให้กับร้านค้า
รวมทั้งผลิตส่งขายให้กับแบรนด์ดังหลายแบรนด์นะครับ
ปีผลิตมา เจ็ดร้อย ล้านชิ้น เยอะมากนะ
โคนไอศกรีมหลากสีสันทั้งแบบเวเฟอร์และแบบวาเฟิล
ผลิตออกมาในรูปทรงที่ต่างกันออกไปค่ะ

มีทั้งหมด สี่ สี สี่ รสชาติ
คือรสออริจินัล รสช็อกโกแลต ชาเขียว และสตรอเบอรี่ค่ะ

เนื้อโคนจะมีความหวานกรอบและหนากว่าปกติค่ะ

เริ่มต้นทำธุรกิจผลิตโคนไอศกรีม

ปัจจุบันดำเนินธุรกิจโดยทายาทรุ่นที่ สาม

เราก็ทำเป็นโรงงานผลิตพวกอาหารกระป๋อง
แต่มีปัญหาเรื่องของที่ดินนะครับเรา
เราเราเช่าที่เขาอยู่แล้วก็มันหมดสัญญาเช่า

ปรากฏว่ามันต้องใช้ที่เยอะแล้วเราหาที่ขนาดใหญ่ไม่ได้
จังหวะพอดีเลยมีเพื่อนคุณปู่เนี่ยนะฮะก็มาแนะนำว่าเออเนี่ย
สนใจทำโคนไหมนะฮะยังไม่ค่อยมีการแข่งขันมากนักอะไร
แล้วก็จังหวะไม่ได้ใช้ที่เยอะด้วย
เราก็เลยสนใจแล้วก็เริ่มลงมือ ทดลองดูตอนนั้น
เพื่อตอบสนองตลาดไอศกรีมประเภทเจลาโตโฮเมด

รวมถึงผลิตวาเฟิลครัชท็อปปิ้งสำหรับโรยหน้าไอศกรีม
จากเนื้อโคนวาฟเฟิลอีกด้วยค่ะ
ยังสามารถนำไปสร้างสรรค์ดัดแปลงเป็นภาชนะบรรจุอาหารได้อีกหลายแบบ

เมื่อนำมาทานคู่กับอาหารคาวหวานเหล่านี้แล้ว
ก็จะให้รสชาติกลมกล่อมอร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ
คนไอศกรีมทั้งหมดนี้
จะถูกส่งไปยังตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ

เพื่อกระจายไปตามร้านค้าต่าง
แต่มีบางส่วนที่วางขายในห้างค้าปลีก
โดยจะขายเป็นกล่องบรรจุวอฟเฟิลโคน

และไซส์ใหญ่ แปดสิบห้า บาทค่ะ
เราใช้ระบบเป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะเราก็

ก็จะมีตัวแทนอยู่
ตามขนาดของจังหวัด

ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย

ที่เป็นกลุ่มที่เราผลิตสินค้า

พวกแบรนด์ ที่มีชื่อเสียงต่างๆ
พวกนี้เราก็มีการ ส่งให้หลายๆแบรนด์นะครับ

จากธนาคารกรุงเทพมาเป็นเวลา หก ปีแล้วค่ะ
ทำให้สามารถมีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้น

ภายในเวลา สิบ ปีหลังมานี้ค่ะ
ผมก็ใช้สินเชื่อ ค่อนข้างหลายอย่าง

ในการลงทุนสร้างโรงงาน
ในการซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเข้ามานะครับ
เพื่อใช้ในการบางทีบริหารสภาพคล่อง

และประเทศเพื่อนบ้านในแถบอาเซียนค่ะ
แต่สำหรับประเทศที่เจ้าของธุรกิจมองว่า

ต้องการเข้าไปลุกตลาดมากที่สุดในตอนนี้
คือมาเลเซียและอินโดนีเซียค่ะ
การจะเข้าไปขยายธุรกิจในสองประเทศนี้

และผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมกันค่ะ
กลุ่มประเทศที่เป็นประเทศอิสลาม มุสลิม

ข้อบังคับต่างๆ ต้องศึกษาดูให้ดี
รวมถึงกฎหมายการลงทุนข้ามประเทศนะครับ
ตรงนี้เนี่ยผมอาจจะแนะนำให้มิสเตอร์โคนเนี่ย
หาที่ปรึกษาที่ให้คำแนะนำได้นะครับ

ที่จะสามารถพาธุรกิจมิสเตอร์โคน

เราไม่เน้นเรื่องเราไม่แข่งขันเรื่องราคาครับ
เราจะ หันมาเรื่องของการพัฒนาสินค้า

ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
เพื่อความยั่งยืนของ ของธุรกิจในระยะยาว
แล้วก็เราเน้นการสร้างแบรนด์ด้วย
ให้เป็นที่รู้จักให้เป็นที่จดจำนะครับกับผู้บริโภค

เกิดการบอกต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ
คือการมีระบบขนส่งสินค้าของตัวเอง
เนื่องจากโคนไอศกรีมเป็นสินค้าที่แตกหักง่าย
จึงต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ
ในเรื่องของการจัดส่งและบุคลากร
คุณภาพสินค้าจึงเป็นสิ่งที่เจ้าของธุรกิจ

เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับคู่ค้ามาจนถึงปัจจุบันค่ะ